พาคุณผู้ชมไปดูลูกไฟปริศนากันหน่อยนะคะ
ลูกไฟสีเขียวปริศนาเนี่ยเห็นหลายท้องที่เลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นพิศนุโลกน้องคายเลยนะคะ
พาไปดูที่แรกก่อนพิศนุโลกค่ะ

ลูกไฟสีเขียวปริศนาแล้วไม่ใช่เล็กนะคะ
นี่ขนาดว่ามองระยะไกลเนี่ยยังเห็นดวงใหญ่เลยอะ
ปกติมองไกลนี่มันต้องเห็นเล็กๆ
แต่นี่ยังเห็นดวงใหญ่ค่ะคุณผู้ชมโอ้โหแปลกมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยคุณอมรพันธ์ขันตีแก้วนะคะ
ท่านบันทึกภาพจากกล้องหน้ารถของท่านแล้วก็เอามาโพสต์
เป็นประหลัดอำเภอนครชัยนครไทยที่พิษณุโลกนะคะ
บอกว่าไอ้ภาพนี้มันเกิดขึ้นสักประมาณทุ่มครึ่ง
ของวันที่ สาม พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
ลักษณะการพุ่งตัวเนี่ยจากเหนือไปทิศตะวันออกเห็นไหมคะ

คุณอมรพันธ์บอกด้วยว่าภาพที่เห็นเนี่ยคืออาจจะไม่ชัด
เพราะเลนส์วาย เป็นภาพเลนส์วายของกล้องหน้ารถ
แต่ถ้าเห็นด้วยตานะอื้อหือเบลเริ่มเลยอะ
ใหญ่มากค่ะคลิปแรกผ่านไป

คลิปนี้คุณแจ๊คสิทธิโชคค่ะซึ่งก็อาศัยอยู่ในจังหวัดพิศนุโลก
นี่ค่ะนี่ค่ะ นำมาโพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัวเหมือนกัน
แล้วก็ให้ข้อมูลคล้ายกันเลยบอกว่าเฮ้ยดาวตกหรือเปล่า
เจอตอนทุ่มนิดเวลาใกล้เคียงกับของคุณอมรพันธ์
ในพื้นที่ใกล้กันเลยคือพิศนุโลกนะคะ
ส่วนไปดูในเพจศูนย์อาเซียนศูนย์น้ำใจนะคะ
คุณผู้ชมระบุบอกว่าสามพฤศจิกายนเวลาใกล้เคียงกันเลยอะ
ทุ่มเกือบครึ่งก็คือทุ่มยี่สิบห้านาทีโดยประมาณ
ในพื้นที่พิศนุโลกอุตรดิษฐ์เพชรบูรณ์เลย
อุดรธานีน้องคายขอนแก่นปรากฏเห็นลักษณะคล้ายดาวตกเหมือนกัน
นี่ค่ะแล้วเสียงคล้ายระเบิดนานเจ็ดวินาที
นี่หลาย พื้นที่ เลยนะคะ ใช่ค่ะ มีเสียงระเบิดดังกลางอากาศด้วยเหรอ
ใช่ค่ะเจ็ดวินาทีนะคะทีนี้เราพยายามหาคำตอบให้ว่าเอ๊ะ
ลูกไฟสีเขียวปริศนาดวงใหญ่เนี่ยโผล่มาจากเหนือท้องฟ้าแบบนี้
แล้วเห็นหลายจังหวัดเนี่ยมันคืออะไรยังไม่มีชุดคำอธิบายใดนะคะ
แต่นี่ไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมให้จากสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะคะ
ก็บอกว่าคือไม่มีรายงานว่าจะเกิดฝนดาวตก
เพราะตอนแรกก็ถามกันว่ามันคือฝนดาวตกหรือเปล่าใช่ป่ะ
คือทางเพจบอกว่าไม่มีรายงานว่าจะเกิดฝนดาวตกในระยะนี้
แต่จะมีปรากฏฝนดาวตกให้เห็นในคืนวันที่ สิบสองถึงสิบแปด พฤศจิกายนนี้
ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็น ทางเพจเขายืนยันมาแล้วนะคะ
ว่าไม่ใช่ฝนดาวตก ถ้าเกิดว่าไปเห็นช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบแปด นั่นแหละ
นั่นจะใช่เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็หาคำตอบให้ไม่ได้เหมือนกันนะคะ
สะเก็ดดาวแตกไหมคือมันจะดาวดวงอื่นแล้วมันแตก

คือลักษณะมัน เป็นอย่างนั้นนะ ถ้าถ้าจะให้คาดเดาจากข่าวที่เราเคยอ่านอ่านกัน ค่ะ นะ ครับ